ตลกเฮฮาชอบทำให้เพื่อนๆยิ้มหัว
แบบชอบสร้างสีสันให้คนอื่น
เขาเป็นคนที่กระตันอยู่เขารักแม่มาก
รักแบบรักมากแล้วก็รักน้องทุกคน
เวลามีเรื่องอะไรเขาก็จะบอกว่าใจเย็น

อย่าเพิ่งไปทำมันเดี๋ยวเราจะเดือดร้อน

ไปทะเลด้วยกันไปเที่ยวด้วยกัน

อะไรนะจบไหนบอกจบแล้วที่สอนอ

พี่โดนพี่โดนรุมกระทืบ

แต่วันนั้นเขาปิดแมสมา

เขาไม่ได้แสดงอาการอะไร

อะไร

ที่สุด แล้วก็รักเขา

เขาเป็นกระเทยคนแรกที่หนูรักมาก

หนูช่วยเหลือเขาเขาก็ช่วยเหลือหนู

หนูอยากให้จับคนร้ายได้ไว

เพราะว่าพี่หอมไม่ผิดอะ